ไปหาปลาไปยกยอ อ่าเจอแล้วแหล่งน้ำ วันนี้กะจะมาจับปลาแมคเคอเรลซะหน่อย อ่าไม่มีเหรอครับ มันมีเหรอ คะมีเหรอคะ
อ้าวคิดว่ามีซะอีกแหม ฮะ อ๋ออ๋อเอาเข้าใจผิดมาตลอด ไปซื้อปลากระป๋องกิน คุณขา ที่นี่ประเทศไทยค่ะประเทศเราไม่มี เข้าใจผิด
แทนแล้วกันแต่ว่าพี่น้องชาวใต้ตะกี้เห็นในคลิปวิดีโอเนี่ย
เป็นการยกยอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับปริมาณน้ำในแม่น้ำลำพองก็มีปริมาณเยอะนะครับ
ทำให้ตอนนี้เขาก็อาศัยการจับปลาแบบนี้แหละ
ก็ใช้ มาทำเป็นอาหารไปจับไปค้าขายนะครับ
กับคนที่อยู่ในระแวกได้ ชิมปลาสดๆกัน ช่วงนี้กรีดยางก็ลำบาก นะครับครับอืม
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่อยู่ติดกับฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
เฉพาะติดติดกับชายฝั่งเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ลมเนี่ยจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นก็ยังคงต้องเตือนนะครับสำหรับใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
วันนี้นอกจากจะตรวจสอบในไทยแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบต่างประเทศด้วย
ใครจะเดินทางทั้งในไทยในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
มาดูกันหน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง
เช้าวันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราครับ
จุดที่มีฝนตกเนี่ยนะครับเช้าวันนี้อยู่ที่บริเวณจังหวัด นราธิวาสนะครับ
ส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีฝนกระจายตัวในบริเวณพื้นที่
ภาคอีสานตอนบนหลายจังหวัดเลยทีเดียวเนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่า
ลมหนาวได้มาถึงภาคอีสานแล้วนะครับแน่นอนในวันนี้เนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนนั้นก็จะค่อยทยอยเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
โดยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณสายๆวันนี้ครับตามมรสุมตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ที่เอาลมหนาวเนี่ยนะครับมาปะทะกับความชื้นปะทะกับหมอกที่เราได้เจอกันหลายวันติดต่อกันเนี่ยนะครับ
ลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมาซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
จากการคาดการณ์เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับว่าโอกาสการเกิดฝนหน้าตาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับสีฟ้าครับคือพื้นที่เกิดฝนนี่คือช่วงสายๆวันนี้ครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับดังนั้นใครที่จะเดินทางแถวเส้นนี้เนี่ยนะครับ
ก็ระวังกันหน่อยนะครับอาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางสัญจร
ซึ่งวันนี้ปริมาณรถค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงบ่ายๆก็จะแผ่วๆไปนะครับ
ทีนี้อีกทีหนึ่งนะครับช่วงเย็นค่ำครับกลุ่มฝนจะค่อยๆเริ่มมีการก่อตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะว่าช่วงเย็นมรสุมจากทะเลจะเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม
และช่วงประมาณสี่ทุ่มครับลมหนาวจากประเทศจีนจะลงมาถึงกรุงเทพมหานครมาเจอกัน
พอดีก็ทำให้หลายพื้นที่นะครับในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นดังนั้นใครเดินทางในค่ำคืนนี้ก็ระวังกันหน่อย
หลังจากตกในพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปตกต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับพม่านะครับหลังจากฝนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
หายไปหมดสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คืออากาศหนาวลมเย็นนั่นเองนะครับ
ซึ่งแน่นอนภาคอีสานเจอฝนไปแล้วนะครับอากาศก็เย็นลงแล้ว
วันนี้ในพื้นที่กรุงเทพทนร้อนอีกหนึ่งวันในช่วงกลางวัน
หลังจากนั้นอากาศก็จะค่อยเย็นลงนะครับนี่คือภาพรวมในเช้าวันนี้นะครับ
ก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ตอนเช้าวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นๆอยู่นะครับประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
แถวเชียงใหม่นะครับส่วนบริเวณอีสานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเชียงใหม่จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นส่วนกรุงเทพมหานครหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้ ยี่สิบสี่ องศาเช้าวันนี้หลังจากนี้ก็จะค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆ
เดี๋ยวไปดูในส่วนของคลื่นลมบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า
หลังจากนี้เนี่ยนะครับเมื่อมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงเนี่ยนะครับ
ก็จะส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีพายุหนึ่งลูก
คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆในบริเวณฟิลิปปินส์ตรงนี้นะครับ
ก็จะทำให้คลื่นทำให้กระแสลมเนี่ยนะครับเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางชายฝั่งของเวียดนาม
ส่วนใหญ่คลื่นจะแรงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อากาศหนาวเนี่ยนะครับ
หายไปก็คือหลังกลางสัปดาห์หน้านะครับส่วนใครจะไปแถวอเมริกาก็ระวังกันหน่อยนะครับ
อเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับหลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำกว่าลบยี่สิบองศา
นี่นะครับเกาหลีเนี่ยเพื่อนผมอยู่บอกเลยอุณหภูมิเนี่ยลบสิบสองความรู้สึกคือมีลมพัดลบยี่สิบ
นี่นะครับใครไปก็ดูแลร่างกายดีๆด้วยนะครับปีนี้หลายพื้นที่อากาศหนาวจัดเลยทีเดียวเดี๋ยวผมไปจับ